ถอนหายใจก่อนค่อยอ่านข่าวนี้ น้อง ก๊อฟน้องปุ้ยคุณผู้ ชมครับทำไม ฮะ ครับ
มันอดสูไหม ผมจะเล่าให้ฟัง ผู้หญิงคนหนึ่ง คือคงมีคนมาแอบชอบแหละ
แอบชอบไม่พอมางัดบ้านก่อน มาแอบมองก่อน อืม ครับ
แล้วสำเร็จความไคร้ อยู่ที่ประตูรั้วยังไม่จบครับอ่า
ไม่ได้มีคนมาสำเร็จความไคร้ที่บ้านเธอเพียงคนเดียว มาทำแบบนี้กัน สามสี่ คนหน้าบ้านเธอ
เฮ้ย อดสูไหมล่ะครับ นะฮะ โอ้โหไม่รู้จะบอกว่ายังไง
แล้วสามสี่ ทำไมปุ้ยทำหน้างั้นน่ะ ไม่คือมันแปลกใจว่าเออ
ถ้าเกิดคนเดียวเนี่ยโอเคเราเข้าใจได้แต่คือสามสี่คนน่ะ
เห็นตรงนี้เป็นที่อะไรคะเป็นที่ระบายเหรอหรือยังไง ตำรวจทำอะไรไม่ได้มากด้วย
ผู้หญิงคนนี้ทนไม่ไหวมาโพสต์แล้วก็ระบายความรู้สึกฟังกันไป
ผมพูดเกินไปหรือเปล่าว่ามันอดสูมาก นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ที่เห็นพฤติกรรมของผู้ชายรายนี้อย่างชัดเจน เธอโพสต์บนทวิตเตอร์ครับ
บอกว่ามีผู้ชายมาสำเร็จความไคร้ที่หน้าบ้านของเธอทุกวัน โหทุกวัน เลยเหรอทุกวันด้วยเหรอฮะ
รวมทั้งเคยงัดบ้านมาแอบมองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายเดือน
ดูแต่ละคำเนี่ยทุกวันสามสี่คนหลายเดือน

แม้จะนำคลิปนี้ไปแจ้งตำรวจสนปทุมวัน
แต่ผู้ก่อเหตุก็ถูกขังเพียงวันสองวันก็ออกมาก่อเหตุอีก
หลายครั้งแจ้งตำรวจผู้ชายคนนี้ก็หนีไปซ่อนไล่จับก็ไม่ทัน
พ่อกับแม่ของเธอรู้ไหมไม่รู้จะทำยังไง
เคยคุยกับไอ้ผู้ชายคนนี้ คือเหมือนกับขอร้องอะ
อย่ามาทำแบบนี้เลยขอร้องทั้งน้ำตาแต่ก็ไม่เป็นผล
ที่สำคัญคนที่ก่อเหตุแบบนี้ไม่ได้มีคนเดียวครับมี สามสี่ คน

เธอบอกว่านะ สะอิดสะเอียนไม่กล้าออกจากบ้านอย่าออกครับถ้าเจอแบบนี้คือเขาบอกว่า คือธรณีประตูบ้านไม่อยากจะมองเลยอะ คือพอถ้ามองธรณีประตูบ้านแล้วเงยไปมัน
ก็จะเห็นไง หลังจากเรื่องราวดังกล่าวเผยแพร่ผ่านทวิตเตอร์ครับก็มีคนที่ ใช่
แนะนำมาเยอะเลยย้ายออกจากบ้านสิ
เธอบอกว่าโอ้ไม่มีเงินพอที่จะย้ายออกไปหรอก
ล่าสุดเธอก็เอาเรื่องนี้แจ้งโฆษกกรุงเทพมหานครไปแล้ว
ไปช่วยหน่อยนะฮะมันอดสูเหลือเกิน
รวมทั้งขอให้ชาวเน็ตเนี่ยประสานสสเขตปทุมวันที่รับผิดชอบ
ให้มาดูแลเรื่องนี้ให้เธอหน่อย
ผมถามว่า อดสูไหมล่ะครับข่าวนี้
มันมันน่ากลัวนะฮะถ้าสมมุติว่าเธออยู่บ้านคนเดียว
แล้วเขาพังเข้ามาในบ้านได้เนี่ยมันอันตรายมาก
ปล้ำขึ้นมาข่มขืนขึ้นมาหรือคิดร้ายกว่านั้นคือฆ่าขึ้นมา
น้องปุ้ยเป็นสุภาพสตรีผมไม่อยากให้คุณผู้ชมเห็น
ตอนที่ผมเริ่มอ่านข่าวนี้น้องปุ้ยทำหน้ายังไง
คือเรากังวลนะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยพอฟังข่าวแบบนี้
คือคนเดียวมันยังรู้สึกแบบกลัวแล้วอะสามสี่คนนะคะ